เอาจริงไม่เคยเห็นอาจารย์ออส

ส่วนใหญ่บางทีก็โพสต์อะไรติดตลกติดตลก

แต่ละปีอาจารย์ออสต้องสู้กับโจรต่างรูปแบบ

โจรติดคุกมามากมาย

ในรูปแบบของผู้มีอิทธิพลตัวจริง
ร่วมมือกับผู้มีอิทธิพลทางสื่อ

เอาให้สุดแล้วหยุดที่คุก
จัดไปอาจารย์ออสพูดนะครับ

กันยอหญิงอะ เออ แต่กันยอหญิงแบบกัญชาน่ะ

คุณรู้ข้อมูลน้อยมากแต่คุณก็เล่นไปเถอะ

หลังจากนั้นไม่นานก็ลบโพสต์นี้ทิ้ง

งงแล้วมาคอมเมนต์ถามว่า

ถ้าปนัดดาคนนี้ไม่ใช่แน่

อาจารย์เข้าใจอะไรหนูผิดคะ
จะขอรอคำชี้แจงจากอาจารย์ออสก่อน

ของสองคนนี้ออกไป

ของเพจโหลกแดง

อาจารย์คนดังของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับกัญชา

สามารถพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมได้

เรียกค่าที่ปรึกษาเดือนละห้าหมื่นบาท

เรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท

จะแชร์ไปโดยไม่ได้ระบุ

ไม่มีการเอ่ยชื่ออาจารย์ออสด้วย นะไม่มีด้วยนะใช่ ใช่

บอกว่ามีความพยายามทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ด้วยการนำข้อมูลผิดมาเผยแพร่

รับเป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชน
ที่จะตั้งโรงงานสกัดกัญชา

ข้อพิพาทระหว่างเจ้าของโปรเจกต์
กับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
อาจารย์ออสไปช่วยเหลือผู้รับเหมา

เข้าไปช่วยมีการยกเลิก

นัดขึ้นศาลกันวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้

ยืนยันจะเดินหน้าดำเนินคดีกับบุคคล
บิดเบือนข้อมูลทำให้ท่าน
เสื่อมเสียชื่อเสียงให้ถึงที่สุด

คุณหนุ่มกัญชัยจนลบโพสต์ไปแล้ว